มาเริ่มกันที่สาวสวยเอสเตอร์สุปีรีลากันก่อนเลย
จู่ก็โดนแซวคุณว่าทำหน้าที่ลูกสะพ้ายที่ดีนะจ๊ะ
พาคุณแม่ของหนุ่มเคนเนี่ยไปตรวจเช็คสุขภาพ

เป็นเรื่องปกติก็ต้องทำคะแนนบ้างอะไรบ้าง

ฉันก็แอบเคยได้ยินมาเหมือนกันเรื่องแบบว่า
เอาใจคุณแม่ของแฟนนุ่มอะไรประมาณอย่างนี้

ส่วนประเด็นกับอดีตคู่จิ้นช้อนจินดาโชธ
หลายคนมองว่าฝ่ายชายโพสต์ข้อความแขวะเธอนั้น

และไม่เห็นไอจีของฝ่ายชายด้วย
พร้อมกับวอนขอว่าไม่อยากจะเป็นประเด็นให้มาจับโยงกันอีก
ก่อนจะย้ำว่าหากมีงานละครที่ต้องเล่นด้วยกัน
เธอก็ยินดีเพียงแต่ตอนนี้ยังไม่มีก็เท่านั้นเองค่ะ
เรียกว่าไปเป็นเพื่อนพี่เคนดีกว่า
แซวว่าแบบเป็นสะใภ้ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก ยังยังไม่ขนาดนั้นค่ะยังไม่ขนาดนั้น
มีเรียกไฟเขียวป่ะคะทั้งบ้านเราแล้วก็บ้านพี่เคนด้วย
เรียกว่าปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าค่ะ
ที่ชอนโพสต์เรื่องของความสื่อสารคือการเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็คิด
แบบเขาถอยเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เพราะว่าไม่ได้ติดต่อกันนานมากแล้วค่ะ
อย่ายกเถอะไม่น่ามีอะไรแล้ว
ทำงานก็ไม่ได้ทำงานด้วยกันไม่ได้เจอกันแล้ว

ใช่เพราะว่าเราก็มีแพลนละครของปีนี้แล้ว

คือก็อย่างที่บอกคือถ้าจะมีโปรเจกต์อะไร

แคสนี้เหมาะกับเราเหมาะกับเขาหรือเปล่า